ไปที่ฉะเชิงเซาอย่างที่เบิร์ตบอกครับคุณผู้ชมครับ
อุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาไปเฉียวเด็กปสามล้ม
ล้มเสร็จปั๊บทับซ้ำฮะอุ้ยหวาดเสียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงนี้คือลานจอดรถนะครับ
ของวัดสุวรรณารามหรือว่าวัดดอนทองตะบนบางตีนเป็ด

กู้ภัยปฐมพยาบาลน้องไก๊อายุเก้าขวบนักเรียนชั้นปสามครับ
ถูกรถบัสทัศนศึกษาเฉียวล้มแล้วก็ทับซ้ำ
อยู่สภาพนอนคว่ำหน้ากางเกงฉีกขาดครับ
แล้วมีแผลขนาดใหญ่ตั้งแต่ช่วงบั้นท้ายจนถึงหัวเข่าขวา
เลือดออกเยอะเลยฮะน้องอาการสาหัสคุณผู้ชมครับ
กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเหตุเกิดสักเจ็ดโมง

นางสาวนิชกุลหนึ่งในผู้ปกครองเล่าบอกว่าเธอนำมาส่งลูก
จะขึ้นรถไปทัศนศึกษานี่แหละนะครับ
แล้วเธอกำลังจะกลับได้ยินเสียงเด็กร้องก็หันไปดู
โอ้โหเห็นน้องไก๊ครับน้องไก๊ล้มไปอยู่ใต้ท้องรถบัสแล้ว
ช่วงตรงล้อหลังนะครับถูกล้อลากไปกับพื้นครับ
ก็รีบทุบรถบัตรปั้งให้หยุดรถ
จากนั้นไปรีบลากตัวน้องไก๊ออกมาฮะ เออเหมือนกับลงลงจากรถตู้มาแล้วก็เดินกันมาน่ะ แล้วท่าไหนไม่รู้อะตอนตอนเดินอะเราไม่เห็นนะเราเห็นตอนอยู่ใต้แล้วอยู่ใต้ตรงนี้เราก็รีบ
นายสลาวุฒิสอนประสิทธิ์อายุห้าสิบสามปี
คนนี้เป็นคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับ

เขาเนี่ยจะขับรถมาส่งนักเรียนที่ลานจอดนี้นะครับ
ทุกวันซึ่งวันนี้เนี่ยมีเด็กนั่งมาในรถสิบคนนะครับ
พอลงรถต่างคนต่างก็รีบเดินข้ามถนนจะไปโรงเรียนนะครับ
มีเพียงเด็กโตที่รอกระเป๋านักเรียนซึ่งอยู่ท้ายรถตู้
ขณะนั้นนะครับเขาก็นะครับมองช่วงการเปิดท้ายรถนะครับ
เพื่อจะหยิบกระเป๋าให้นักเรียนไม่ทันมองนะครับมารู้ตัวอีกที
ได้ยินเสียงร้องแล้วหันไปดูก็เห็นน้องไก๊อยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับ
แล้วพลเมืองดีก็มาช่วยลากออกไป ส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากช่วงที่น้องไก๊ฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ตรงนั้นคือจุดที่ส่งเด็กลงรถตู้นะครับ
แล้วก็นะฮะนี่นี่ไปแล้วนะไปแล้วนะดูนะคุณผู้ชมนะนะครับ
นี่แหละครับพอรถบัสไปปั๊บนะครับผ่านไป คือรถค่อนข้างเยอะนะอีกฝั่ง
ก็มีรถจอดอยู่ริมถนนรถบัสเนี่ยนะครับเบี่ยงมาฝั่งที่น้องไก๊ยืนอยู่ครับ

พอหันไปทิ้งก็ล้มไปอ่า
ไปผมก็วิ่งมาบอกว่ารถบัสเหยียบเด็กแล้ว
มันคูดคูดไปอยู่ประมาณเส้นเขียวนั่นพอดี เหยียบ ลากไปประมาณเส้นเขียวเพราะ อ๋อ

เห็นเลยว่ารถมันเกี่ยวกระเป๋า ครับเกี่ยวกระเป๋าค่ะ อืม
ตอนนี้น้องไก๊อาการสาหัสคุณผู้ชมโอ้โหพ่อแม่ใจไม่ดี
นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องผ่าตัดครับนะครับหลังจาก
น้องไก๊เนี่ยถูกส่งตัวมาตั้งแต่เช้า คุณหมอออกมาแจ้งบอก
นะครับบอกคุณพ่อบอกว่าจำเป็นคุณผู้ชมครับ
ต้องตัดขาขวาถึงสะโพก นะครับของน้องนะฮะ
แล้วก็ชิ้นส่วนต่างมันไม่สามารถรักษากลับมาเหมือนเดิมได้
ทำให้พ่อแม่ญาติญาติที่มาอยู่ตรงนั้นครับ
ร้องไห้ ร้องไห้นะครับกันอยู่หน้าห้องผ่าตัด
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนเรื่องของคดีนะครับเรื่องของคดีนะครับ
นายศักดาย่งเสงอายุห้าสิบปีคนขับรถบัส
นะครับมาจอดไว้ที่หน้ากองพิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
เรื่องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับคนขับนะครับ
คือต้องรอดูอาการน้องไก๊ก่อนนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาภายหลังครับ